ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของสุนัขพิษบูเทอเรียนะฮะ
มีชาวบ้านที่สะแก้วนะครับบอกว่ามีสุนัขพันธ์พิษบูเทอเรียสองตัวไปรุมกัดสุนัขของชาวบ้าน
จนสุนัขของชาวบ้านที่ถูกกัดเนี่ยมันก็เจ็บสาหัสกันเลยแหละนะ
ชาวบ้านก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขให้หน่อยช่วยหน่อย
แค่เสียงเห่าก็กลัวแล้วนี่เป็นภาพตีสองครับชาวบ้านที่เทศบาลหกหรือว่าซอยโรงเลื่อย
เทศบาลเมืองสะแก้วเขาได้ยินเสียงสุนัขเห่าเสียงดังใกล้ใกล้กับร้านขายวัสดุก่อสร้างรายใหญ่
ก็ไปเห็นสุนัขเพื่อนบ้านถูกสุนัขพันธุ์ พิษบูเทอเรียสองตัวรุมขย่ำอยู่จนเจ็บสาหัส
ต้องไปช่วยกันไล่นะฮะจนพิษบูเทอเรียสองตัวมันก็ไปชาวบ้านก็ไล่ไกลก็กลัวจะถูกกัดเหมือนกัน
เนี่ยครับ ตอนที่ไล่เนี่ยฮะ ก็ไล่แบบไกลๆหน่อย โอ้โหระงม เจ้าของสุนัขที่ถูกกัดบอกว่าพอได้ยินเสียงสุนัขเห่าก็มาถ่ายคลิปแล้วก็ไปดู
ก็พบว่าสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้ถูกพิษบูสองตัวรุมกัด ก็ช่วยกันไล่ไปแล้วสุนัขเขาก็หูกับขานี่ถูกกัดฝังเขี้ยวลึกเลยเจ็บสาหัสน่ะ
ส่วนสุนัขที่ก่อเหตุเป็นของร้านขายวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ซึ่งที่ผ่านมาสุนัขของร้านนี้ก็เคยกัดสุนัขของชาวบ้านทั้งเจ็บทั้งตายมาหลายครั้งละ สาม
ครั้งแล้ว แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งปศุสัตว์ไปแล้ว แต่ยังไม่มีใครมาแก้ไขอะไรยังไงให้ เจ้าของร้านเขาก็ไม่สร้างรั้วให้มิดชิด
สุนัขก็ออกมาเพ่นพ่านแบบนี้แล้วก็มีปัญหาอยู่ตลอด ก็ ถ่ายคลิปมาแล้วก็มาบอกผ่านโซเชียลสังคมออนไลน์นะครับ